ดิฉันก็มีเรื่องดีค่ะเพราะว่าเจอแล้วเหมือนกันค่ะ
หลังจากที่ตามหาอยู่นานเหมือนกันค่ะ
แว่นตาผ่าตัดหัวใจของคุณหมอ
คือคุณหมอเนี่ยเขาโพสต์เอาไว้เป็นภาพนี้ค่ะ
บอกว่ามีคนร้ายขึ้นบ้านพัก

ช่วงวันที่หกสิงหาคมที่ผ่านมา
แล้วคนร้ายก็ขโมยของขโมยไปแต่ตอนแรกไม่รู้

แล้วคุณหมอบอกว่าต้องใช้ต้องใช้ผ่าตัดคนไข้

ก็เลยคาดว่าคนร้ายเอาไปแน่
คุณหมอเลยโพสต์เฟซบุ๊กนะคะบอกคนร้ายว่าเอามาคืนเถอะ

ถ้าหากว่ากลัวก็ส่งพัสดุมาอะไรมาก็ได้

มันจำเป็นค่ะคุณหมอบอกว่าแว่นตาผ่าตัดหัวใจ

จากสหรัฐอเมริการาคา แปดหมื่น บาท
แล้วคนอื่นใช้ไม่ได้เอาไปก็ไม่เกิดประโยชน์
คือตัดสำหรับคุณหมอคนเดียวเท่านั้นที่ใช้ได้

ใช่ค่ะแล้วใช้เพื่อช่วยเหลือคนด้วย

ต้องช่วยต้องผ่าตัดหัวใจให้คนไข้

คุณหมอเขาโพสต์เฟซบุ๊คเอาไว้แบบนี้นะคะ

ผมในแพทย์ถิติจันเมคา
ศัลยแพทย์หัวใจหลอดเลือดและทรวงอก
ประจำที่ศูนย์หัวใจศิริกิจ

ขโมยได้เอาแว่นตาที่ใช้สำหรับผ่าตัดหัวใจ

ตามรูปแนบคือคุณหมอโพสต์รูปเอาไว้ด้วย

ซึ่งแว่นตานี้มีความจำเป็นสำหรับการผ่าตัดหัวใจอย่างมาก

ให้ผู้พบเห็นหรือรับซื้อได้มาคืนผมด้วยครับ
เพราะจำเป็นต้องใช้ในการผ่าตัดหัวใจ

ก็ลงชื่อคุณหมอเอาไว้คุณหมอถิตินะคะ

ใช้ไม่ได้บางคนเอาไปไม่รู้คุณค่าไง
มันแบบเอาไปแบบนี้คุณหมอบอกต้องใช้

สำหรับการผ่าตัดหัวใจ

แล้วแว่นมันหายมันหาไม่เจอหายไปทั้งกล่องเลยนะคะ

น่าจะขโมยที่ขึ้นบ้านพักเมื่อวันที่หกสิงหาคม

ที่สพยมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ตำรวจชุดสืบสวนตำรวจพิสูจน์หลักฐาน

แต่ตอนนั้นไม่รู้ว่าแว่นตานี้หายไปด้วย

แล้วก็โพสต์ภาพในโลกโซเชียลในเฟซบุ๊ค

แว่นตานี้สั่งตัดจากสหรัฐอเมริกา แปดหมื่น บาท

รักษาผู้ป่วยช่วยชีวิตผู้ป่วยมาแล้วเป็นร้อยคนนะคะ
แล้วคุณหมอบอกว่าปัญหามันคือสมมุติมันหายไปใช่ไหม

อยากสั่งตัดใหม่มันไม่ได้สั่งปุ๊บได้ปั๊บอะ

คนไข้ที่รอคอยการผ่าตัดอยู่เนี่ยน่าสงสารนะ
กว่าคุณหมอจะสั่งใหม่ได้วงได้แว่นเนี่ย
แล้วถ้าสั่งในเมืองไทยได้ไหมคุณหมอบอกว่า
มีไม่กี่บริษัทนะคะที่รับทำ

ถ้าไม่กล้าเอามาคืนส่งเป็นจดหมายมาก็ได้
ฝากไว้ก็ได้ที่ศูนย์หัวใจศิริกิจก็ได้
ยืนยันว่าหมอไม่เอาเรื่องอะไรแค่อยากได้แว่นคืนเท่านั้นค่ะ

มีผ่าตัดนะครับสองเคสเมื่อวานนี้ผมก็เลย
เมื่อวานตอนเช้าครับตามหากล้องไอ้แว่นเนี่ยครับ
ไม่เจอ ผมหาไม่เจอแต่ว่ามันมันสายมันจะสายแล้ว
ผมก็เลยไปผ่าตัดก่อนแล้วเอาแว่นเก่าใช้ไปก่อน
แว่นเก่าที่มันพังแล้วอะครับใช้ไปก่อน แล้วตอนเย็นมาผมก็เลยว่างผ่าตัดเสร็จผมก็เลยว่างผมก็เลย
ไม่ใช่โฆษณาเนี่ยช่วยประชาสัมพันธ์ให้ครับ
ตอนนี้ผมก็ไปแจ้งความเพิ่มกับ
ที่สภ.ย่อยมหาลัยขอนแก่นเรียบร้อยแล้วครับ
เดี๋ยวท่านสารวัตรเขาจะจัดการต่อให้อีกทีหนึ่งครับเมื่อเช้านี้
เพราะว่าการผ่าตัด หัวใจหรือหลอดเลือดพวกนี้
มันเป็นการผ่าตัดที่ละเอียดมากครับ
นึกออกไหมครับหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจเนี่ย

ผมต้องใช้แว่นตัวนี้ในการที่จะขยาย
เพื่อให้ได้ตำแหน่งปลายเข็มที่เย็บได้ชัดเจน นะครับ
เพราะว่ามันเล็กมากต้องใช้ความแม่นยำ
เพราะถ้าเกิดถ้าผมต่อพลาดเนี่ยอันแรกคือมันจะตัน
มันจะตันคนไข้ก็แน่นอนครับ
มันก็จะผลการรักษามันจะไม่ดีครับ

พอมันรั่วปุ๊บผมเข้าไปซ่อมมันก็จะตันอยู่ดีนะครับ
ทำให้การต่อมีประสิทธิภาพที่ดี

เผื่อแบบว่าเออแบบร้านรับจำนำหรือคนที่รับซื้อจำนำเนี่ยเขาเห็นนะ

ผมอยากได้แว่นคืนอย่างเดียวไม่คิดอะไรอย่างอื่นแล้ว

เผื่ออาจจะส่งจดหมายมาคืนก็ได้ส่งมาที่ศูนย์หัวใจก็ได้ครับ
หรือส่งมาที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ก็ได้มาให้ผมครับ
คือผมอยากให้เขาว่าถ้าเกิดมีใครเห็น
มันใช้ประโยชน์ไม่ได้เชื่อผมมันไปขายต่อไม่ได้ครับ

เพราะคุณหมอก็คือรู้เลยแหละว่า
โจรมันต้องเอาไปขายตามร้านต่างอะไรพวกนี้ใช่ไหม
คุณหมอก็เดาถูกค่ะบอกโรงรับจำนำเอามาคืน
เพราะวันนั้นหายไปคือเงินจำนวนหนึ่ง
แต่คุณหมอไม่รู้ว่าแว่นเนี่ยมันเอากล่องแว่นไปด้วย
ใช่ คือยกไปทั้งกล่องเลย คุณหมอบอกว่าก็เนี่ยก็ต้องใช้แว่นอันเก่าไปก่อน
แต่ประสิทธิภาพมันต่างกันไงแล้วต้องผ่าตัดคนไข้
ละเอียดมากหลอดเลือดหัวใจอย่างนี้ค่ะ
แต่ก็ต้องแสดงความยินดีกับคุณหมอด้วยนะคะ
ได้คืนแล้วนะคะ คือตำรวจเนี่ยลงพื้นที่ไปตรวจบ้านพักซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับ
ภายในมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะแล้วก็เชื่อว่าคนร้ายต้องเอามาคืนแน่
สุดท้ายเอามาคืนจริงแต่ไม่ใช่คนร้ายที่เอามาคืนนะคะ

เจ้าของโรงรับจำนำค่ะ

ถูกมันเอาไปจำนำแต่ไม่รู้ได้ตังค์ไว้เท่าไหร่
เจ้าของโรงรับจำนำบอกอ้าวมันใช่เลยนี่คืนดีกว่า

ถูกต้องค่ะก็เลยประสานเอาคืนเนี่ยค่ะ
ตำรวจก็เลยรับมาคืนให้ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์นะคะ
คุณหมอถิติดีใจจนน้ำตาไหลเลยนะ
ดีใจที่ได้คืนมาแล้วก็ขอบคุณทุกฝ่ายที่ช่วยกันทำงาน

คำถามก็คือว่าเมื่อคนร้ายเอาไปจำนำที่โรงรับจำนำ

ต้องใช้บัตรประชาชนต้องมีลายนิ้วมือ
ตำรวจบอกว่ารู้ แต่ขอปิดรายละเอียดไว้ก่อน ใช่ค่ะ
ค่ะกลัวเขาจะหนีไปไหนต่อไหนนะ

ต้องจับกลุ่มมาดำเนินคดีให้ได้นะคะ

บ้านพักคุณหมอที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น

ก็บางทีเคสคนไข้ผ่าตัดไม่ค่อยได้อยู่บ้านไง